มาดูสถานการณ์โควิดสิบเก้าในกรุงเทพมหานครกันบ้าง
เมื่อวานนี้พบผู้ป่วยนะครับรายใหม่ถึงสิบแปดคนด้วยกัน
ทางโฆษกกรุงเทพมหานครนะครับร้อยตำรวจเอกพงศกรขวัญเมืองนะครับ
ท่านโพสต์เฟซบุ๊กแถลงยอดผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า
คือบอกว่าเมื่อวานหมายถึงวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม
พบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เพิ่มขึ้น สิบแปด ราย
เป็นคนที่มาจากต่างจังหวัดครับแล้วก็รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
ในพื้นที่กรุงเทพมหานครจำนวน สิบเอ็ด รายนะครับ
และอีกเจ็ดรายเป็นคนที่อยู่ในพื้นที่กรุงเทพมหานครนี่แหละ
ทำให้ยอดผู้ป่วยติดเชื้อสะสมตั้งแต่วันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบหก ธันวาคมนะครับ
มีจำนวนห้าสิบแปดรายแล้ว
ส่วนสถานการณ์โรคโควิดสิบเก้าที่จังหวัดกระบีครับ
เมื่อวานนี้พบผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้าเพิ่มอีกสองราย
เป็นนุ่มเทรนเนอร์ฟิตเนสครับที่ ชายร่วมทริปบิ๊กไบท์เนี่ย
ที่เกาะลันตาเนี่ยเข้าไปใช้บริการที่ฟิตเนสนะครับ
ซึ่งเป็นพนักงานร้านซุปเปอร์มาร์เก็ตในเขตเทศบาลเมืองกระบี่ครับ
เบื้องต้นเนี่ยสาธารณสุขจังหวัดกระบี่ครับ
สั่งการให้ปิดฟิตเนสซะชั่วคราวเพื่อทำความสะอาด
แล้วก็ให้ตรวจหากลุ่มเสี่ยงที่ไปใช้บริการช่วงเวลาดังกล่าว
นอกจากนี้นะครับยังประสานไปยัง
คือจะให้เด็กนักเรียนนะครับ
เพราะว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงเอาทำไมเป็นกลุ่มเสี่ยงล่ะ
เพราะว่าเรียนอยู่โรงเรียนเดียวกับเด็กหญิงวัยสี่ขวบ

การเรียนการสอนชั่วคราวจนถึงวันที่สี่มกราคม
ที่มาร่วมงานทั้งหมดทั้งบริเวณงานหรือว่าอยู่ในงานเนี่ย
ได้ตรวจหาเชื้อเพิ่มไปแล้วอีกห้าสิบแปดรายนะครับ
ไม่พบว่ามีผู้ติดเชื้อ
ส่วนที่จังหวัดสตูนครับถูกเจาะไข่แดงแล้ว
เมื่อวานนี้พบผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้า สองคนด้วยกัน
เป็นหญิงอายุยี่สิบสามปีครับ
เป็นพนักงานสปาในคลินิกเสริมความงามแล้วก็ชายวัยสามสิบเจ็ดปี
คนนี้เขาเป็นคนขับรถส่งอาหารทะเล
คือทั้งคู่เชื่อมโยงกับตลาดมหาชัยจังหวัดสมุทรสาคร
แล้วก็เดินทางกลับบ้านในพื้นที่ตะบนป่าแก่บ่อหิน
อำเภอทุ่งว่าจังหวัดสตูลครับเมื่อ ยี่สิบสาม ธันวาคมที่ผ่านมา

ส่วนการตรวจหาเชื้อกลุ่มเสี่ยงที่สัมผัสกับผู้ป่วยทั้งสองคนจำนวน หกสิบเก้า คนนะครับ แบ่งเป็นผู้สัมผัสใกล้ชิด สี่สิบสอง คน กลุ่มเสี่ยงต่ำ ยี่สิบเจ็ด คน อยู่ระหว่างแยกกักตัว
และสังเกตการตรวจหาเชื้อต่อไปนะฮะ
คือต้องบอกว่าคือตอนนี้เห็นไหม

คือคนตรวจคนก็คนตรวจก็หนักใจ
เพราะว่าไม่มีใครบอกความจริงหรอกครับ
จะมาบอกความจริงก็คือตอนติดแล้ว
นะฮะฉะนั้นเราทุกคนต้องระมัดระวังตัวให้ดีที่สุด
ณวันนี้การระมัดระวังตัวควรจะอยู่ขั้นสูงสุด

ใช่เพราะเราก็ไม่รู้ว่าใครติดอะไรมาบ้างนะคะ
โดยเฉพาะรอบนี้มันหนักกว่ารอบที่แล้วก็คือ
คนที่เป็นไม่แสดงอาการด้วย

มันมีปัจจัยที่น่าเป็นห่วงอยู่อย่างคือ
ไม่มีความเชื่อมโยงกับมหาชัยไง

อันนี้เดี๋ยวต้องมาดูต้องคัดกรองจริงว่ามีหรือเปล่า
หรือว่ามันมีสักคนที่ไปสมุทรสาครมา
เพราะว่าถ้าไม่มีเลยนะไม่ได้เกี่ยวข้องเชื่อมโยงเลยนี่

น่าคิดเพราะว่าก่อนหน้านี้อธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์บอกว่า
ถ้าเกิดว่าไม่เชื่อมโยงที่สมุทรสาครเนี่ย
มันเป็นไปได้ว่าไอ้โควิดที่ระบาดภายในจังหวัดนั้นเนี่ย
อาจจะกลายพันธุ์และเป็นสายพันธุ์ใหม่ขึ้นมาได้